ที่จังหวัดระยองนะครับมีคนเนี่ยไปยิงกันจนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
เนื่องจากปัญหารักสามเศร้า มีคนเจ็บและมีคนตาย
แต่คนตายไม่ได้อยู่ในสามเศร้าเป็นเพื่อนของคนเจ็บ
ต้องบอกว่าโชคร้ายจริงเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงอยู่สองคนนะครับ
นี่ครับมีคนเจ็บสองคนนะครับแล้วมีหัวกระสุนตกอยู่ในพื้นที่นะฮะ
คนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้วนะครับ
หนึ่งในคนเจ็บเนี่ยไปเสียชีวิตนะฮะชื่อในดีนามสกุลยอดสร้อยอายุยี่สิบปี
เขาเป็นคนสัญชาติลาวนะฮะชาวสปลาวอีกคนนึงที่เป็นคนเจ็บ
ชื่อกฤษณะมั่นคงชื่อเล่นชื่อพีอายุยี่สิบปีนะฮะ
ซึ่งกฤษณะเนี่ยคือคู่กรณีกับมือยิงนะฮะ
กิจสนะนี่กระสุนถูกยิงเข้าที่ขาได้รับบาดเจ็บนะครับ ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แต่เพื่อนที่มากับเขาเนี่ย ถูกยิงเข้าไปด้วย ตายเลยนะครับ
จากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่า ทั้งสองฝั่งคือฝั่งคนเจ็บกับฝั่งคนยิง
เมื่อคืนนี้นัดเคลียร์ปัญหากันแต่ตกลงกันไม่ได้
ฝั่งของมือยิงเนี่ยขับรถกระบะตอนเดียวมานะครับ
แล้วก็ก่อเหตุยิงเขาแล้วก็หลบหนีไปเป็นอีซูซูสีบรอนเงินนะฮะ
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นสองทุ่มนะฮะเมื่อคืนนี้
ที่โรงพยาบาลแกลงนะครับที่คนเจ็บถูกนำตัวส่งไปที่นั่นเนี่ยนะฮะ
วันนี้นายกิจสนะคนเจ็บ นี่ อันนี้เมื่อคืนนะเมื่อคืน
นี่นั่งซุดอยู่กับพื้นเขาถูกยิงที่ขานะครับ
หลังจากที่รู้ข่าวว่าเพื่อนที่มากับเขาแล้วถูกยิงด้วยกันเนี่ย
ตายซะแล้ว แม่เขาก็มานะฮะ แม่ของผู้ตายนะครับ
แม่ก็ยังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ดีลูกชายถูกยิงตายซะแล้ว
นายกิจสนะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขานัดเคลียร์ใจกับ ในโบ้
โบ้นี่คือมือยิงนะฮะ นัดเคลียร์ใจกันที่สรรเขื่อนนะคุณเขมสอน
อ่าแต่เป็นสรรเขื่อนที่จังหวัดระยอง ชื่อสันเขื่อนเขาจุก ค่ะ
ถามว่าเคลียร์ใจเรื่องอะไรที่กิจสนะต้องเคลียร์ใจกับโบ้
เคลียร์ใจเรื่องแย่งจีบผู้หญิงคนเดียวกัน ปัญหารักสามเศร้าเลยนัดมาเคลียร์กัน
โดยกิจสนะเนี่ยขี่จักรยานยนต์มารออยู่นะฮะ มากับเพื่อน
เพื่อนก็คือในดีที่เป็นชาวสปปลาวนะครับจากนั้นโบ้ขับรถมาเป็นกระบะนะฮะ
ขับกระบะมามาคนเดียว พอมาถึงเนี่ยกฤษณะบอกว่าโบ้ไม่ยอมลงจากรถ
ไม่ยอมลงมาเคลียร์ กิษณะก็เลย ขี่รถกลับไม่ลงมาก็ขี่กลับก็ได้
ก็มีในดีเนี่ยนั่งซ้อนท้ายกิจสนะเป็นคนขี่
จนมาถึงถนนนะฮะเป็นถนนสายเขื่อนเขาจุกนะฮะ
ในโบ้เนี่ยขับรถกระบะตามมาประกบด้านข้าง
ขับมาแล้วก็เปิดกระจกมาเลยนะฮะแล้วก็ชักปืนออกมากระหน่ำยิงใส่สี่นัด
กระสุนเข้าทั้งกิจสนะแล้วก็ในดีที่นั่งซ้อนท้าย
กิจสนะยืนยันว่าเขาไม่ได้แย่งจีบแฟนของโบ้นะครับ
มันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดเขาเลยอยากเคลียร์นะฮะ
แต่สุดท้ายเนี่ยโบ้ไม่ยอมเคลียร์มาไล่ยิงจนเพื่อนเขาตาย

พวกผมก็ไปเขื่อนกันครับพูดไปไปพูดคุยกัน

ไปพูดคุยกันมาเคลียร์กันว่าเป็นยังไงอะไรยังไง อ่า
แล้วก็ขับรถกลับกันครับ

ไปไป แล้วก็
น้องผม กับเพื่อนคู่อริมันก็นั่งมอไซค์ซ้อนกันสองคน
แล้วก็เปิดกระจก แล้วก็ยิงใส่ข้างเลยครับ
น้องผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย อืม
น้องผมนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไป ต้องรับกรรม

หลังจากที่รู้ข่าวนะครับเมื่อคืนนี้นะฮะ

บอกว่าลูกชายเนี่ยบอกว่าจะไปเป็นเพื่อนกิจสนะ

แม่บอกว่าเออก็ดีก็มีปัญหากันก็ไปคุยกันซะ
ลูกชายจะขอไปเป็นเพื่อนเพื่อนก็ให้ไปนะครับ
แล้วลูกชายก่อนจะออกไปเนี่ยนะ
ก็ยังบอกกับลูกบอกให้กลับมากินข้าวด้วยกันนะลูก
ระหว่างที่แม่ทำกับข้าวอยู่นะครับ
มีลูกชายอีกคนนึงซึ่งเป็นฝาแฝดกับ
ฝาแฝดเนี่ยมาบอกบอกบีถูกยิงแล้ว

พอตั้งสติได้ก็รีบมาที่โรงพยาบาล

เธอบอกเสียใจมากนะฮะ คือเรื่องแค่นี้เนี่ยทำไมถึงขั้นต้องฆ่ากันตาย
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
สุดท้ายนะครับหลังจากเกิดเหตุช่วงค่ำนะฮะประมาณสองทุ่มตีสามครับ
ท่านผู้ชมครับตำรวจที่ระยองไปจับกลุ่มตัวในโบ้ได้แล้วนะฮะ
นี่ครับเสื้อสีเหลืองหมวกดำนี่นะฮะ
ชื่อจริงคือปัญจพลชื่อเล่นชื่อโบ้อายุสิบแปดปี
มือยิงนะครับไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านพักกลางสวนยางพารา
ในพื้นที่หมู่เก้าตะบนทุ่งควายกินที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
อยู่ในพื้นที่นั่นแหละแล้วก็ยึดปืนเก้ามอมอได้หนึ่งกระบอกนะครับ
เป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุ เบื้องต้นในโบ้สารภาพ ว่าเป็นคนลงมือยิงเขาจริง
แต่ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วย
เพราะว่ามีทั้งคนเจ็บและคนตายนะครับที่เหลือก็เป็นเรื่องของอาวุธปืนนะฮะ ค่ะ
วันนี้ไม่ขอไปทำแผนถูกคุมตัวสอบปากคำเพิ่มเติม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะระหว่างการดำเนินคดี ค่ะ